การระดมกวาดล้างอาชญากรรม ภายใต้แผนยุทธการ ปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพล
สำหรับของกลางนะครับ จากการจับกุมทั้งสิ้น จับกุมอาวุธปืนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กระบอก
เป็นอาวุธปืนที่มีทะเบียน ห้าสิบสอง กระบอก ไม่มีทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบ กระบอก
เครื่องกระสุนปืน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นัด วัตถุระเบิด ยี่สิบสอง ลูก
รวมทั้งสิ้นเจ็ดวันนะครับ โดยมีความผิด จับกุมความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
วัตถุระเบิดเครื่องกระสุนปืน จับกุมได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ผู้ต้องหา สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน
ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จับกุมได้ หกร้อยยี่สิบห้า ราย
ผู้ต้องหา หกร้อยสามสิบ คน ยาบ้า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เม็ด ยาไอซ์ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด กรัม
เฮโรอีน สิบสี่จุดห้าแปด กรัม ยาเค เจ็ดจุดสี่สอง กรัม นะครับ
ปฏิบัติการเชิงรุกภายใต้แผนยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลช่วงเวลา เจ็ด วัน
เราไม่ได้ทำแค่นี้ฮะผมได้สั่งการผู้การทั้งแปดจังหวัดและผู้การศูนย์สืบ
ให้บูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่
ภาคเจ็ดนี้ตั้งแต่นครปฐมยันประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ฝั่งชายแดนก็ ตั้งกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ
เป็นเขตติดต่อของภาคหกและก็ทางเขตเพื่อนบ้านนะครับ
ส่วนฝั่งสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมถึงไปเสร็จติดต่อภาค
ก็คือติดต่อสภมาบำริด แล้วขณะนี้เนี่ย
ชุดปฏิบัติการโดยเฉพาะเรามีการเตรียมความพร้อมชุดปฏิบัติการเพื่อจะสนับสนุนพื้นที่
เหลือเพื่อจะเข้าปิดล้อมตรวจค้น ทุกจังหวัด
สำหรับภาคก็เราเตรียมชุดอินซีเกต พร้อมเต็มอัตรานะครับ
ตอนนี้พี่น้องประชาชนขอให้มั่นใจและเชื่อมั่นได้เรา
เราจะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ซึ่งเราจะไม่เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในพื้นที่ของภาคเจ็ด

ตั้งแต่วันที่มีการ operation ในวันที่สิบ
ในวันหลังเกิดเหตุแล้วเรามีการปิดล้อมตรวจ
สิบหก เป้าหมาย ทุกเครือข่าย สำหรับบุคคลที่ปรากฏในภาพเราก็สามารถติดตามจับกุมพร้อมอาวุธปืนได้
ไม่ว่าจะเป็นนายเด้งนายต๋องหรือนายสงนะครับที่เป็นรปภ.
หรือว่ามีการส่งอาวุธปืนแล้วมีการพกอาวุธปืน
เราดำเนินคดีซึ่งตรงนี้เนี่ยภาคเจ็ดโดยสภ.เมืองเป็นผู้รับผิดชอบในคดีนี้นะครับสำหรับสำหรับ
และพร้อมอาวุธปืนมีจุดสี่ มีอาวุธปืน จุดสี่ห้าหนึ่ง กระบอก และเก้า มมอีกสองกระบอก ตรงนี้ไม่ถ่ายอะ ตรงเนี้ยสำคัญนะเนี่ยประเด็น
เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะทั้งเชิงลึกและเชิงลับ ผมเรียนยืนยันเลยฮะเพราะฉะนั้นแล้ว
ผมส่งสัญญาณแรงนะฮะ ถ้าท่านไม่ยุติบทบาทหรือไม่กลับใจเนี่ย
และจะคิดต่อสู้เจ้าที่ตำรวจ ผมเรียนยืนยันนะครับ เชิงรุก
วันนี้ผมไม่ปล่อยให้ลูกน้องผมต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ยังไม่ยอมให้ท่านมาเหิมเกริมในพื้นที่ อันนี้ผมเรียนยืนยันครับ
และอาวุธปืนทุกกระบอกเนี่ยเราจะส่งยิงเปรียบเทียบทั้งหมด
ว่ามี ก่อเหตุที่ไหนมาก่อนหรือไม่อย่างไร นะครับ
วันนี้ผมได้สั่งท่านผู้การจังหวัดให้ประสานกับพิสูจน์หลักฐานเจ็ด
และพิสูจน์ฐานจังหวัดแล้วว่าเราจะทำการตรวจพิสูจน์ทั้งหมด
แล้วก็จะยิงเปรียบเทียบเก็บไว้หมดนะฮะ
สำหรับอาวุธปืนที่มีทะเบียน ถ้าหากไปก่อเหตุ
คือผิดเจตนารมณ์ในการขอใบอนุญาตป สี่เนี่ย
เราจะประสานนายทะเบียนท้องที่ให้เพิกถอนทุกราย
ผมเรียนยืนยันเลยว่าว่าจะเป็นพื้นที่ไหน
วันนี้หน่วยบริการพิเศษของแต่ละจังหวัดเนี่ย